มาตามกันต่อนะฮะในคดีอุกอาจนะครับ
ที่เสียบริษัทรับเหมาเพิ่งออกจากเที่ยวที่สถานบันเทิง
เดินออกมาพร้อมกับแฟนสาวแล้วก็มีการทะเลาะกับแฟนสาว
ปรากฏว่าอยู่มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาทำร้ายร่างกาย
เสียรับเหมานั้นเสียชีวิตนะครับ

เพราะว่าล่าสุดตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้แล้วหนึ่งคน

กล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่กลุ่มวัยรุ่น
รุมทำร้ายนายสมชาติชัยเดชะหรือเสียแดงอายุ สี่สิบสอง ปี
เจ้าของบริษัทรับเหมาแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์
หลังเขาทะเลาะกับแฟนสาวบริเวณริมถนนทางเข้าออก
สถานบันเทิงในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
ได้รับบาดเจ็บเลือดออกจมูกศีรษะบวม
และมีรอยเขียวช้ำตามร่างกาย
เหตุเกิด สี่นาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ต่อมานายสมชาติกลับไปรักษาตัวที่บ้าน
กระทั่งวันที่เจ็ดพฤศจิกายนอาการสุดลง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรำ
และเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน
ด้วยอาการช้ำในและเลือดคั่ง
จึงเข้าแจ้งความให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ระหว่างเดินทางออกมาจากสถานบันเทิงกับผู้ตาย
เกิดทะเลาะกันแต่ไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไร
จู่มีชายคนหนึ่งเห็นทะเลาะกัน
จึงขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาถาม
และบอกว่าไม่มีอะไรแค่ทะเลาะกัน
ชายคนดังกล่าวกลับไปตามพักพวกมารุมทำร้ายแฟนของเธอ
หลังเกิดเหตุเธอจะพาไปหาหมอ

เธอยืนยันไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องอะไรกับ

กันครับทีนี้พี่เขาบอกว่าไม่มีอะไรครับทะเลาะกัน

ไม่มีอะไรเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกูก็
สักพักหนึ่งเขาก็เอาคนมาเลย
ส่วนผู้เป็นแม่หัวใจแทบสลายหลังลูกชายเสียชีวิต
อยากให้กลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวรับโทษตามกฎหมาย

ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ก่อเหตุถึงจิตใจโหดร้ายขนาดนี้
มีอะไรก็น่าจะพูดคุยกันได้ไม่
กำลังและเสียใจที่ลูกชายมีเรื่องอะไรไม่ยอมบอก ทำไมหัวใจถึงร้ายกันแบบนี้ มีอะไรคนเราก็น่าจะพูดคุยกันได้ไม่ใช่ใช้ใช้กำลังกันแบบนี้แม่เสีย
รักลูกมากนะ แล้วก็แม่เสียใจที่แม่ไม่รู้เรื่องราวตั้งแต่ต้นเพราะลูกเขารักแม่ก็ไม่อยากให้แม่รู้เขาไม่บอกความจริงกับแม่
กล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
ทำให้ตำรวจแกะรอยจับกลุ่มหนึ่งในผู้ก่อเหตุได้แล้วหนึ่งคน

เขาให้การว่าวันเกิดเหตุ
เพื่อนมาตามให้ไปช่วยรุมทำร้ายผู้ตาย
โดยเพื่อนอ้างว่าผู้ตายพูดจาไม่ดีใส่
ทั้งที่เพื่อนตั้งใจจะไปถามเหตุการณ์
และต้องการเคลียร์ให้ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน

ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะบาดเจ็บจนเสียชีวิต
ซึ่งตอนนั้นทั้งหมดมึนเมาสุรา

คือที่ผมตามไปคือผมเห็นเทียนไปนะ

ก็เห็นเสียงคนโอยเอะอะโวยวายเขา
ก็นึกว่าเป็นอะไรกันผมก็เลยตามไปแค่นั้นครับ
ผมไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรกันก็อยากจะขอโทษนะครับ
ว่าพวกผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้มัน เป็น ถึงขั้นถึงขั้นเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุที่เหลือตอนนี้ตำรวจรู้ตัวทั้งหมดแล้ว
อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับ
คาดว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วัน เตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน